มาดูเหตุอุกอาจที่จังหวัดสุราชธานี
ที่ตลาดเช้าชายาสุราชนะคะ
ปรากฏว่าเขาได้ยินเสียงปืน
แต่ก็ไม่รู้ว่ามีการยิงกันแล้วมีคนตาย
มารู้อีกทีคือตำรวจมาเต็มเลยค่ะแม่ค้าหม้อ

ตรงนี้ก็คือตลาดเช้าชายาสุราธานีนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดเมื่อวานนี้
เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะ
แล้วพุ่งตรงไปที่โกดังเก็บสินค้า

ที่ทำงานอยู่ในตลาดสดเช้าชายาตรงนี้
ยังไม่รู้เลยว่าตรงนั้นโกดังตรงนั้นมีศพ

ทีนี้พอรู้แบบนี้พากันตกใจกันใหญ่เลยนะคะ
ศพตรงนี้พ่อค้าแม่ค้ายืนยันเป็นเสียงเดียวกันบอกว่า
ทุกคนรู้จักดีคือนายพงเพชรนุ่นสัง
หรือกบอายุยี่สิบสี่ปี

สภาพตอนที่ตำรวจไปเจอเนี่ยคือนอนจมกองเลือด

ราวนมด้านขวาราวนมด้านซ้ายรวมแล้วสามนัดนะคะ

คุณผู้ชมลักษณะสภาพศพคือ

เป็นโกดังเก็บลูกชิ้นที่สำคัญ
ถูกล็อกกุญแจปิดอย่างแน่นหนา แสดงว่ามีใครเอาศพไปไว้ตรงนั้น
หรือจุดเกิดเหตุก็คือตรงนั้นเลยมีการยิงตรงนั้นเลย
แล้วผู้ก่อเหตุยิงเสร็จปุ๊บล็อกกุญแจ
แล้วหนีไป ตามต่อค่ะแล้วใครล่ะใครเป็นเจ้าของโกดังตรงนั้น
บุคคลต้องสงสัยตำรวจก็เลยบอกว่าแล้วน่าจะเป็นคนลงมือก่อเหตุด้วย
ก็คือเจ้าของร้านขายลูกชิ้นนั่นเองชื่อว่านายมิว
ชื่อจริงก็คือกิติวัฒน์แจ้งอักษรอายุยี่สิบเจ็ดปี
สุดท้ายแล้วตำรวจตามไปรวบตัวมิวมาสอบปากคำนะฮะ
ตำรวจตามไปรวบตัวมิวซึ่งเป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นมาสอบปากคำ
มิวยอมรับบอกว่ายิงจริงแต่ไม่ได้ตั้งใจ
ยังไงคะมิวไม่เข้าใจ มิวอธิบายขยายความเพิ่มเติมบอกว่า
คือตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่มืดผมเนี่ยเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ในโกดังของผม
คิดว่าเป็นโจรเข้ามาขโมยของในโกดังก็เลยชักปืนยิงออกไปทั้งหมดสามนัด
พอยิงเสร็จปุ๊บเปิดไฟดูถึงรู้ว่าอ๋อ นั่นคือนายกบ
นายกบเป็นพ่อค้าขายปลาทูและเป็นเพื่อนรักกันตั้งแต่เด็ก
ใช่ เป็นเพื่อนรักกันด้วยตั้งแต่เด็กเป็นเพื่อนรักกันด้วยเหรอฮะ
แต่ตำรวจถามว่าเชื่อไหมตำรวจเขาไม่เชื่อค่ะ
เพราะหลักฐานกับคำให้การมันขัดแย้งกันหลายอย่างเหลือเกิน
ตำรวจไม่เชื่อว่าเป็นเหตุบังเอิญนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวให้ฟังเสียงนายมิวตอนรับสารภาพก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่า
ตรงไหนบ้างที่มันเป็นพิรุษที่ตำรวจ
ไม่เชื่อว่านายมิวยิงเพื่อนโดยไม่ได้ตั้งใจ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

แถมยังล็อกประตูโกดังไว้อย่างแน่นหนาแล้วหมกศพไว้ข้างใน
ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจจริงเนี่ยคุณยิงโดยที่มันบังเอิญโดยที่ไม่คาดคิดว่านั่นคือเพื่อน
คิดว่าเป็นโจรจริงถ้ายิงเสร็จแล้วคุณเปิดไฟสว่างแล้วทำไมไม่แจ้งตำรวจ

ใช่แล้วแถมหมกศพไว้ในโกดังแล้วล็อกกุญแจอย่างแน่นหนาเลยค่ะ
แล้วคุณก็หายไปเลย ประเด็นที่สองก่อนเกิดเหตุตอนแรกเนี่ยนายมิวบอกว่า ครับ
เข้าไปในโกดังแล้วมันมืดถูกไหมเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มก็เลยชักปืนออกมา
จ่อยิงไปสามนัดสุดท้ายพอเปิดไฟนั่นคือเพื่อนคือนายกบ
แต่ไม่ใช่นะคะคุณผู้ชมมีกล้องวงจรปิดในโกดังด้วย
กล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถจับภาพเอาไว้ได้ว่าก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ย
มีคนไปพบนายกบ อยู่ในโกดังตรงนั้น แล้วแสดงว่าอะไรล่ะ
แสดงว่านายมิวก็ต้องรู้ว่านายกบเข้าไปในโกดังหรือเปล่านะคะ
ก่อนที่จะมีคนมาพบศพนายกบถูกซ่อนอยู่ในโกดัง
ซึ่งค้านกับคำให้การของนายมิวที่บอกว่าเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ในโกดัง อืม
หลังเกิดเหตุนายมิวก็ไม่ได้แสดงความบริสุทธิ์ใจ
แต่น้อยคุณหนีไปคุณหนีไปแล้วติดต่อมามอบตัวทีหลัง
ทีนี้มีคนตั้งข้อสังเกตว่าจะเป็นไปได้ไง
ว่าจำเพื่อนตัวเองไม่ได้อยู่ในโกดัง
เพราะว่าเป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เด็กค่ะ
ทีนี้จากการตรวจค้นบ้านแล้วก็โกดังเพิ่มเติมนี่ไง
น่าจะเป็นสาเหตุพี่ต้น ตำรวจไปพบไอซ์อยู่ในโกดัง ครับ
มิวยอมรับสารภาพบอกว่าผมเสพไอซ์จริง
ตำรวจเขาก็เลยสันนิษฐานเบื้องต้นเท่าที่มีพยานหลักฐานว่า
นายมิวเนี่ยน่าจะก่อเหตุเพราะอาการหลอนยา
ก็เลยชักปืนมาฆ่าเพื่อนตัวเอง
หรืออาจจะมีปมแค้นอื่นก่อนหน้านี้ก็เป็นไปได้
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานและสอบปากคำ
รวมถึงสอบพยานปากคำแวดล้อมเพิ่มเติมด้วยนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นมีการแจ้งข้อกล่าวหาสี่ข้อหาคือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็อีกสามข้อหา
อีกสองข้อหาเป็นความผิดตามพรบอาวุธปืน
และอีกหนึ่งข้อหาก็คือเรื่องของยาเสพติดค่ะ
อาจจะโดนเรื่องของซ่อนเล้นอำพลางศพด้วย ใช่